คุณผู้ชมคะเช้านี้อยากนำเสนอภาษาไทยหนึ่งคำ

แปลว่าสิ่งที่เชื่อถือยึดถือสืบต่อปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องในสังคมหนึ่งหนึ่ง
จนเป็นเหมือนขนบหรือว่าแบบแผนในการปฏิบัติค่ะ

เพราะมันมีคำนี้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับการเก็บเงินประเพณี
คู่กรณีคือตำรวจจราจรค่ะ เออคือมีคนเขาโพสต์คลิปนะคะว่าเนี่ย ใช่
ตำรวจเรียกเก็บเงินรถทัวร์ในจุดที่เขาอนุญาต
และจัดเอาไว้ให้รถทัวร์จอดส่งผู้โดยสาร
แปลว่าตรงนั้นจอดได้ไม่ผิด เออ ถูกต้อง และก็ไม่ต้องเสียเงิน
แต่ตำรวจไปเรียกเก็บบอกว่าเร็ว

เร็ว ประเพณีเขามีอย่างนี้เร็ว

ประเพณีต้องจ่ายต้องจ่ายใช่ไหม
นี้ฮะ

อะประเพณีนี้นี่เราอยู่ในสังคมเดียวกันใช่ไหมคะ
ก็ประเพณีเขามีมาแบบนี้เร็วร้อยหนึ่งเอามา
เออเร็วด้วยนะเพราะเขาต้องโบกงานจราจรต่อ

เพราะว่าเขาถ่ายตั้งแต่ก่อนจะถึงจุดตรวจ

ขับมาถึงหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด

ผู้หญิงบอกอ้าวลงได้เตรียมตัวนะคะแล้วก็ให้ผู้โดยสารลง

เป็นคนโบกให้รถของเขาเข้ามาจอดนะแล้วก็บอกว่า

มาเร็วมันเป็นประเพณี

เขาเลยบอกว่ารอแฟนผมก่อนทีนี้เหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือ

พี่แต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่เขาจัดเอาไว้

แล้วพี่เป็นคนโบกเขาให้มาจอดตรงนี้เอง

ผมเคยคุยกับผู้กำกับผู้กำกับบอกว่าไม่ต้องจ่ายนี่

เดี๋ยวครับผมมันผมเคยถามผู้กำกับรอบนึงแล้ว
เขาบอกว่าไม่ให้จ่ายไม่ใช่เหรอ เออใบขับขี่มาก็นำใบขับขี่มา นั่น
ครับโดนอีกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ

เขาเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับยศนี่นะครับ โอเคนะครับ

เบียบทุกกระบวนการเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม
พี่น้อง เดี๋ยวนะครับ พอเราไม่ให้
พอไม่ให้เงินหนึ่งร้อยบาทก็เอาใบขับขี่มา
แล้วทีนี้เขาก็ลงไปข้างล่างเปิดคนขับเนี่ยนะที่ถ่ายคลิปก็ลงไปข้างล่าง

พอตำรวจนายนี้รู้ว่าถูกถ่ายคลิปเนี่ยก็พยายามเดินหนีแล้วก็บอกไปไปรีบไปเลยคุณมาถ่ายคลิปอะไรผม
คือท่าทีเนี่ยเปลี่ยนไปเลย หลังจากที่ตอนแรกพอมีการอ้างผู้กำกับท่าทีเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนจากเริ่ม
จะให้จ่ายร้อยหนึ่งมาเป็นขอดูใบขับขี่
แล้วพอรู้ว่าถ่ายคลิปนี้ท่าทีก็เปลี่ยนไปอีก ไม่มีนโยบายให้ใครเก็บเงินที่

ทีนี้ผมคุยกับผู้กำกับผู้กำกับว่าไม่มีนโยบายให้ใครเก็บเงินที่นี่จัดรถ
จอด อันนี้เขานั่ง ไม่ต้องมาอยากคุยป๋าจะทำงี้ไม่ถูกหรอกผมหาเงินมาทั้งคืนร้อยหนึ่งอะผมอดหลับอดนอนมาจะตายเนี่ย ไปสิไม่ให้ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณอาชีพอะไรอาชีพอะไรผมอะคุณอาชีพอะไรผม ทำไมผมไม่มีสิทธิ์เหรอ อธิบายก่อนว่าเมื่อสักครู่ที่เป็นเสียงตื้อดูดเสียงนี่ไม่ได้พูดคำหยาบนะคะ
คือเขาพูดชื่อของนายตำรวจอันนี้เราต้องขออนุญาตสงวนชื่อเอาไว้เนาะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เขาอึดอัดใจและครับแค้นใจ
คนขับรถทัวร์คนทำมาหากินนะเขาก็บอกว่า
ร้อยหนึ่งผมอดหลับอดนอนทำงานมาทั้งคืนคนอื่นเขาทำงานแลกเงินกัน
คุณจะมาเก็บเงินแบบนี้ได้ยังไงถามว่าเงินหนึ่งร้อยมันเยอะไหม
มันก็แล้วแต่ความสบายใจของคนอันนี้เขาเขียนเอาไว้นะ
เขาบอกว่าก็ถ้าผมเดินเจอหมาเดินอยู่ดูหิวโซ
แล้วผมเอาเงินร้อยหนึ่งซื้อข้าวให้หมาผมก็สบายใจกว่า
ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ คนแชร์ต่อเนี่ยสองหมื่นกว่าแชร์เลย ไปถึงตำรวจพลพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะ โพสต์ผ่านเพจ Facebook ทันทีเลยบอกว่าตำรวจจราจรเรียกผลประโยชน์
ผมไม่ปล่อยไว้แน่ บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เช้าวันที่สิบเจ็ดเมษายนหน้าขนส่งหมอชิด
คนที่ถูกบันทึกภาพเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรจริง
ผมสั่งการให้ต้นสังกัดรายงานชี้แจงขึ้นมาแล้ว
แม้ยังไม่ปรากฏภาพการรับผลประโยชน์สำเร็จ
แต่จากพฤติกรรมที่ปรากฏผมยอมรับไม่ได้
เป็นพฤติกรรมที่สอบไปในทางทุจริต
ซึ่งจะต้องแฮชแท็กด้วยนะ
ดำเนินการตามระเบียบให้ถึงที่สุด

แฮชแท็กผมจะไม่ปกป้องคนไม่รักศักดิ์ศรีตำรวจจราจร

เพราะว่ามีชื่อของนายตำรวจท่านนี้อยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปตามกันต่อว่าเป็นยังไงนะคะ